คุณผู้ชมลืมผู้หญิงคนนี้ไปหรือยังคะ

คุณแตงโมนี่คนไทยไม่ลืมแน่นอนเลยนะคะ

เงียบไปเลยไม่ปรากฏผ่านสื่อเลย
ล่าสุดค่ะชาวเน็ตบอกว่า
เราโฟกัสไปที่กระติกอีกรอบดีไหม
ไปจับพิรุษกระติกอีกรอบดีไหม

พวกเราพลาดเรื่องนี้ไปได้ยังไง
ปลช่วยหาข้อเท็จจริงอื่นนะคะ
คือโฟกัสไปที่ต้นแขนซ้ายของกระติกเลยค่ะ

รอยสักต้นแขนซ้าย
เปรียบเทียบรูปซ้ายกับรูปขวา

และบางรูปมันไม่มี
การตั้งข้อสังเกตชาวทวิตเตอร์คนนี้
เพราะอะไรคะคุณผู้ชมเขากลับมาโฟกัสที่กระติกอีกรอบหนึ่ง
เพราะเขาพยายามจะหาคำตอบว่า
รูปขวาที่เขาถ่ายคู่กับคุณแตงโมบนเรือ
แล้วฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปดรูปนี้จำได้ใช่ไหมครับ
ปรากฏครั้งแรกในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย

คือมันไม่มีอะไรผิดปกติบนเรือก็นี่ไงพวกเรายังมีความ
เลยแล้วโมเห็นไหมคะสีหน้าค่าตาก็ยิ้ม ไม่ได้มีอะไรผิดปกติคือกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติจนนำไปสู่การทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น ครับ แล้วตอนแรกคนเห็นภาพนี้นะ
จุดที่เขาสังเกตคือเวลาของรูปถ่ายตอนกี่โมง

ใช่ค่ะพอรูปนี้ปรากฏออกมาปุ๊บ
หลังจากนั้นชาวเน็ตก็ใช้คำว่าจับโป๊ะปั๊บเลยนะคะ
ทั้งเรื่องของฉากหลังทั้งเรื่องของการตัดต่อ
ตัดต่อแม้แต่ร่างกายของคุณแตงโม

ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่เขาบอกว่า

ต้นแขนซ้ายต้นแขนซ้ายของกระติก
ภาพที่แซนถ่ายเนี่ยมีรอยสักใช่ไหม
แต่ทำไมภาพขวาตอนถ่ายกับแตงโม
ต้นแขนซ้ายไม่มีรอยสัก
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดยังไงคะ

คิดไว้ในใจก่อนแต่เราถามกระติกแล้วนะคะ
เราอยากให้กระติกอธิบายความให้ค่ะคุณผู้ชม
พี่แจ๊กกะรีนพี่แจ๊กกะรีน

ไม่รับไม่เป็นไรแชทไลน์ไปเลยค่ะ

ตอบแล้วดูสิคะเขาตอบ

ยังไม่มุฟออนกันอีกเหรอพี่
นี่ถ้าสายตาไม่ยาวไกลอย่างพี่

ยังไม่มูฟออนจากรูปกันอีกเหรอพี่

พี่แจ๊คถามติกสรุปติกศักดิ์ต้นแขนซ้ายไหม

ไม่ได้ตอบคำถามแบบอธิบายความ
ระบุของเวลาในคลิปบอกว่าเอาไปดูเอง

คนนี้แหละค่ะมีการอธิบายว่าเอ๊ะทำไมบางรูป
ต้นแขนซ้ายกระติกถึงมีรอยสัก

คุณผู้ชมลองฟังคำตอบแล้วคิดตามว่า

คนจับผิดว่าอ้าวตกลงคุณกติกเนี่ยสักแขนซ้าย

ในรูปที่ถ่ายกันเป็นหมู่เนี่ยแขนซ้ายคุณสักนะ คุณมีเพ้นอะไรไว้หรือสักอะไรไว้สักอย่าง แล้วทำไมในรูปปกติดันไม่เห็นว่าแขนซ้ายคุณสักซะงั้น ตกลงคุณแต่งรูปใช่ไหมคนก็ไปเชื่อว่าแต่งรูปเพราะอันนี้อีกส่วนหนึ่งอีก ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้รูปมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง บอกได้เลยฮะว่าเป็นเพราะกล้อง
เขาอธิบายความบอกว่าเวลาถ่ายกล้องหน้ามันจะเหมือนกับเราส่องกระจกค่ะ
ซ้ายขวามันจะสลับกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอารูปซ้ายก่อนนะคะ
เป็นคนถ่ายใช้กล้องหน้าแปลว่าจริงแล้วไอ้รอยสักเนี่ยมันจะอยู่
รูปซ้ายมือที่กระติกอุ้มลูกอะค่ะ
นี่ใช้กล้องหน้าถ่ายไหมคะหรือมีคน
จะมีคนถ่ายให้ ถ้ามีคนถ่ายให้คำถามคือแล้วทำไม
รอยสักอยู่ต้นแขนซ้าย

พยายามดูอยู่ว่ารูปที่ถ่ายบนเรือสามคนเนี่ยรอยสักมันดูใหญ่นะ แต่ด้านซ้าย อืม
ที่เป็นรูปถ่ายกับลูกเนี่ยมันดูเล็กกว่าหรือเปล่า

มันก็เลยดูเล็กลงแต่ลักษณะคล้ายรูปเดียวกัน ค่ะ
ทีนี้ถามต่อว่าถ้าผู้ชายคนนั้นที่อธิบายบอกว่า
ถ้าใช้กล้องหน้าในการถ่ายเนี่ยรูปมันจะสลับซ้ายขวากัน
ที่แซนถ่ายเป็นคนถือเนี่ยถือมือถือเนี่ยอัน
เข้าใจได้สลับซ้ายขวานะคะเราตั้งตั้งหลักกันแบบนี้ว่า
จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูด้วยตาเลยนะ
แสดงว่ารอยสักของกระติกเนี่ยจะต้องอยู่ต้นแขนขวาถูกไหมคะ
แต่พอแทนแซนถ่ายเนี่ยแซนถ่ายด้วยกล้องหน้า
มันก็จะสลับจากขวาไปอยู่ซ้าย ครับ แต่รูปที่อุ้มลูกอะ
ถ้าเกิดว่ามีคนถ่ายให้ ถ้ามีคนถ่ายให้
รอยสักก็ต้องอยู่แขนขวาถูกไหมคะนี่ค่ะ
มันจะไม่เป็นลักษณะคือสลับซ้ายขวาแบบกล้องหน้าถูกไหม ถูกไหมคะ อ๋อ ครับ
ตั้งประเด็นไว้แบบนี้คนที่ต้องตามต่อ
ไม่ใช่เรานะคะตำรวจค่ะ
มันก็น่าชวนคิด เออแต่จริงแต่จริง